มาพาไปที่ปฐุมธานี
ไปดูเหตุการณ์ระทึกนะฮะด้านหลังของเราเลย
ไล่จับวุ่นชายชิงรถ
ตรวจการของอบจปฐุม
หนีไม่รอดครับเพราะตำรวจตามไปตะครุบตัวได้
พอถูกจับปุ๊บแกล้งบ้าเลย

กันค่ะ พ่อมาจับกันอยู่ตรงนี้เลยเหรอ?
ครับผมคุณตำรวจเขากำลังจับกลุ่มผู้ร้ายอยู่ลูก
เมื่อวานเขาเข้ารถตำรวจเหรอ

ชื่อว่านายบุญนำอายุหกสิบสามปีนะ
อย่ามาแกล้งบ้าเถอะตำรวจไม่เชื่อหรอก
เพราะไปดูประวัติอัธยากรรมโอ้โห โชคโชน

ส่วนใหญ่คดีชิงทรัพย์ชาวบ้านบ่อยครั้งด้วย
นี่ค่ะเจ้าทุกข์บางรายเนี่ยสงสารนะ
ไม่ดำเนินคดีที่ผ่านมา แต่ครั้งนี้ เอาอีกแล้ว ผู้กระทำความผิด
มาขโมยรถตรวจการของของอบจปฐุมเนี่ยนะคะ
อะสุดท้ายแล้วนี่ค่ะพลเมืองดีบันทึกภาพไว้ได้นะคะ
ตำรวจสพลำลูกกาไปบุกชาร์จตัวผู้ชายคนนี้

จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนบริเวณสะพานคลองแป
ธัญบุรีหน้าวัดอายิการาม
จับเสร็จปุ๊บใส่กุญแจมือปั๊บเลยค่ะนะคะ
เหตุการณ์นี้ถือว่าคนร้ายอุกอาจมากเลยนะคะ
ต้องกล้าเบอร์ไหนต้องกล้าขนาดไหน
ถึงเข้าไปชิงรถกระบะติดไซเรนของเจ้าหน้าที่อบจปฐุมธานี
ตอนนั้นตอนที่ก่อเหตุเป็นกลางวันแสกด้วย
เจ้าหน้าที่เพิ่งจะลงจากรถไปตรวจดูพื้นที่
ดูแลประชาชนที่ตำบลลำลูกกาอำเภอลำลูกกาของจังหวัดปฐุมธานี
นี่แหละค่ะจังหวะนี้คนร้ายพอสบโอกาสปุ๊บ

แล้วก็ขับออกมาหน้าตาเฉยเลยนะคะ
ทันทีที่คนร้ายขับออกไปค่ะคุณผู้ชม
เขาใช้เส้นทางลำลูกกาธัญบุรี

ศูนย์วิทยุตำรวจก็มีการแจ้งให้ตำรวจในพื้นที่

ตอนนั้นโหจังหวะมันได้จริง
ร้อยตำรวจโทสมชายรอดเล็กนะครับ

ท่านเพิ่งจะกลับจากเดินทางไปส่งตัวผู้ต้องหา
ฝากคังที่ศาลจังหวัดธัญบุรีพอดี
ได้รับแจ้งตอนนั้นปุ๊บตามได้ทันเลย
ก็รีบขับรถควบคุมตัวผู้ต้องหา
คือเป็นรถกระบะทึบเนี่ยตามไล่ล่าไปนะคะ
นี่กระทั่งตามคนร้ายไปทันบริเวณสะพานคลองแปด

คือตอนที่ตำรวจตามไปทันเนี่ยนะคะประกบแล้วแหละ
สั่งให้หยุดรถแต่คนร้ายไม่ยอมหยุดค่ะ
จะขับรถเนี่ยพุ่งชนตำรวจตำรวจตัดสินใจยิงยางเลย
ยิงยางสกัดนะฮะทำให้ยางแตก
จากนั้นถามว่ายอมหยุดป่ะไม่ยอมหยุดค่ะ
ยังไม่สิ้นฤทธินะคนร้ายพยายามที่จะหนีต่อ
ตำรวจตัดสินใจนำรถควบคุมตัวผู้ต้องหาขวางเลย
กระบะทึบขวางเลยนะคะแต่คนร้าย
เอ้ายังไม่หยุดมันขับย้อนสอน
แต่ไปเจอรถติดชีวิตเปลี่ยนสุดท้ายหนีไม่รอดนะคะ
หนีไม่รอดถูกควบคุมตัวในที่สุดค่ะ

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายบุญนำอายุหกสิบสามปี

โดยเฉพาะเรื่องของชิงทรัพย์ชาวบ้านเนี่ย

พอถูกจับได้ครั้งนี้คราวนี้หงายการ์ดแกล้งบ้า

คือก่อนหน้านี้ที่ไปชิงทรัพย์ชาวบ้านมา
เจ้าทุกข์บางคนเขาไม่เอาเรื่องก็ปล่อยไม่ดำเนินคดี
ส่วนกรณีนี้เจ้าตัวอ้างบอกว่ารถตรวจการเป็นของหลวง
ถือเป็นทรัพย์สินส่วนรวมที่ทุกคนมีสิทธิ์ใช้

รถตรวจการอบจปฐุมเป็นของหลวง
เป็นของหลวงปุ๊บแปลว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใช้

ด้วยการที่ตอนที่เจ้าหน้าที่ลงไปช่วยดูแลชาวบ้านเนี่ย

ไม่ได้ไม่ได้ค่ะตำรวจบอกรับฟังไม่ได้เลยนะคะ คุณตำรวจเขากำลังจับกุมผู้ร้ายอยู่ลูก